ปิดคอมเมนต์จะได้ไม่ได้ให้แบบคือไม่ได้คิดว่าจะกระทบกระเทือนว่าแมทจะมาอ่านหรืออะไรแต่กิฟแค่รู้สึกว่ารูปมันน่ารักของกิฟอะแล้วกิฟก็ไม่อยากให้ใครมานั่งเถียงกันแทนที่จะดูกันแล้วก็แบบ happy อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถ้ารู้สึกว่ามันมีคอมเมนต์แล้วเขาอ่านแล้วไม่ happy ก็ไม่เป็นไรเราก็ปิดไปดีกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกัน แค่นั้นเอง
มีคอมเมนท์ไทยหรือไม่มีคอมเมนท์ไทยหรือไม่มีคอมเมนท์ไทยหรือไม่มีคอมเมนท์ไทยหรือไม่มีคอมเมนท์ไทยหรือไม่มีคอมเมนท์ไทยหรือไม่มีคอมเมนท์ไทยหรือไม่มีคอมเมนท์ไทยหรือไม่มีคอมเมนท์ไทยหรือไม่มีคอมเมนท์ไทยหรือไม่มีคอมเมนท์ไทยหรือไม่มีคอมเมนท์ไท
ก็เลยเอองอนงอนว่าแบบไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยเราออกรายการตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นเป่าเปาไปทำยังไงพี่พ่อพี่ถึงแบบ
ไม่คุย ไม่คุยแล้วก็หันหน้าหนี

บอกป๊าไม่มานอนกับเปา ป๊าไม่มากอดเปาอะไรอย่างนี้
แล้วหลังไมค์บี้ว่าไงบ้างคุยกับเรา แล้วก็เลยก็ร้องไห้

ก็คิดถึงลูกสงสารลูกอะไรเงี้ย
เราเองก็ไม่มีเวลาพาเขาไปหา ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ขี้งอน มาก ตอนนี้คุยกันแล้วใช่ไหมคะ

แต่ว่าถ้าแบบวันไหนที่ไม่ค่อยได้คุย

ก็จะเริ่มแบบเออนิดนึงมีอาการ

เราก็สอนเขาตลอดว่าป๊าไปทำงานหาเงิน